หลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่ทนแล้วหลวงพ่ออายุแปดสิบห้าแล้ว
มีดพระที่มันด้ามยาวอะด้ามยาวแบบอย่างนี้ได้เนี่ย
ฟันคนร้ายคนร้ายนี่เป็นชายเล่ร่อนอายุสี่สิบเก้าปีฮะ
คือเป็นแผลทั้งยาวทั้งลึก
ท่านบอกว่าต้องป้องกันตัว
เพราะว่าหมอนี่เนี่ยนะฮะท่านอ้างแบบนั้นนะ
คือเข้ามาขโมยของหลายครั้งแล้วนะครับ

ครับคุณผู้ชมครับตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกาย
ในวัดสะแก้วนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดฮะ
พบผู้ก่อเหตุเป็นพระครับชื่อพระทวีศักดิ์จันทศูนย์
ต่อด้ามเนี่ยนะครับมันยาวตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอะ
คือไอ้ตัวมีดเนี่ยแค่เจ็ดสิบแต่ด้ามมันยาวนะครับ
ก็ฟันคอนายวัญชัยช่างยันอายุสี่สิบเก้าปี
ชายเล่ร่อนในจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละเป็นแผลชะกันครับ
ญาติโยมต้องนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดครับ
พระทวีศักดิ์ท่านเล่าบอกว่าโอ๊ยก่อนหน้านี้เหรอ
วัญชัยเนี่ยนะมาขโมยของในกุฏิอัตมาหลายครั้งแล้ว
วันเกิดเหตุท่านนั่งสมาธิอยู่นะครับ
เห็นวันชัยมาจอดรถจักรยานหน้ากุฏิ
ทำลับล่อลับล่อนะฮะ
คล้ายจะมาขโมยของอีกนะครับ

ก็เลยคว้ามีดพระด้ามยาวเนี่ยฟันไปครับ ที่มันมาลักประจำนะจะเช้ามันมาจากที่หาเที่ยวแล้ว มาลักตัวมือตัวมือ ก็ความรำคาญมันยางกับมันจะมาต่อยอาตมาอาตมาก็ยังก็ได้ฟันนะป้องกันตัว
ตำรวจเอาตัวไปแล้วนะครับพระทวีศักดิ์นะฮะ

ก็ดูความผิดดำเนินคดีกันต่อไปครับ